เขาบอกว่าโอ้โหทำไมโหดอย่างนี้
ถึงแม้ว่าคุณจะเป็น

แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะทำกับลูกน้องแบบนี้
เตะใส่หน้าทั้งเตะก้านคอ

บอบช้ำสะบักสบอมนะฮะทั้งเจ็บทั้งมึนก็ยังถูกกระชาก

ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้นะฮะ

แชร์กันบอกว่าเป็นหัวหน้าสุดโหด

ลูกน้องล้มลงไปกองกับพื้นแล้ว
และยังไปกระชากคอเสื้อขึ้นมา

ที่เขาฟาดฟาดไปคือไม่รู้ว่ามันเป็นเชือก

ฟาดหลังลูกน้องเขี้ยนตีลูกน้องซ้ำไปอีก
แล้วคุณเห็นไหมฮะว่าคนที่อยู่ในห้องเนี่ย
ก็คือบรรดาเพื่อนร่วมบริษัท
เขาบอกเหมือนเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดู
จะได้ไม่มีใครกล้าทำผิดกฎของบริษัท
เป็นธรรมนองตั้งคำถามว่าทำเกินไปหรือเปล่า
นี่คือข้อปฏิบัติของบริษัทหรือยังไง
ควรใช้กฎหมายไม่ให้ใช้ความรุนแรง
แม้ว่าสาเหตุจะเป็นการยักยอกเงิน
แล้วเกิดการลงโทษก็ตามนะครับ
ในเวลาต่อมาสายสืบโซเชียลได้ขุดคุยจนพบว่า

เป็นบริษัทรับติดตามเร่งรัดหนี้สินหรือเรียกง่าย
คือบริษัททวงหนี้ที่มีสาขาอยู่หลายจังหวัด
จังหวัดนนทบุรีแล้วก็สมุทรสาครด้วย
หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
คนแสดงความคิดเห็นมากเลยบอกว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
แม้ว่าลูกน้องจะทำผิดก็ต้องให้ดำเนินคดีทางกฎหมายไป
ขณะที่บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทในคลิปเนี่ย
น่าจะทำธุรกิจสีเทาที่ไม่ถูกกฎหมายเท่าไหร่นัก
ก็เลยไม่มีการแจ้งความกับตำรวจ
ต้องใช้สารเตี้ยในการตัดสินกันเองแบบนี้นะครับ
นี่ถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายนะก็ผิดในคดีอาญานะคุณนะ
ถ้ามีการฟ้องร้องมีการแจ้งความกันนะฮะ